คุณผู้ชมไปชนบุรีไข่ของท่านรักษาไว้ดี
ผมหมายถึงร้านขายไข่เนี่ย
ที่ชนบุรีโดนไปไข่ไก่เจ็ดสิบไข่เค็มห้า เจ็ดสิบห้าแผง
โอ้โห คนร้ายมันเอาไปครับคุณผู้ชมครับ
รถกระบะสภาพกลางเก่ากลางใหม่นั่นน่ะคันนั้นน่ะ

ถ้าแผงละร้อยกว่าบาทเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแผงนี่เกือบหมื่นนะ

คืองงอะพี่เบิ ร์ตงงอะพี่เบิร์ตตอนที่เขาขนขึ้นรถกระบะคันนั้นไปเจ้าของร้านไม่เห็นเหรอคะ ท่วมอะ
อ่าเห็นรู้แต่เอาไม่ทัน
คือแม่ค้าคนนี้นะอยู่ที่ตรงข้ามร้านสะดวกซื้อปากซอยถนนเทศบาลหนึ่งซอยสิบเจ็ดตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
รถมันก็หนีขับไปตามเลียบทางรถไฟเนี่ย แม่ค้าเป็นลูกครึ่งไทยเวียดนามเจ้าของแผงขายไข่ไก่เนี่ยเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันอังคารที่ผ่านมาคนร้ายเป็นผู้ชายนะไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วยไม่คือแสบมากครับ
ลงมาจอดรถกระบะเสร็จปั๊บทำทีสอบถามราคาไข่นี่แผงเท่าไหร่เบอร์นี้แผงเท่าไหร่อ้างว่าจะซื้อไปส่งให้ลูกค้าจากนั้นก็ขอให้เธอเอาไข่ไก่สดเนี่ย
หลากหลายขนาดหลากหลายเบอร์เจ็ดสิบแผงแล้วก็ไข่เค็มอีกห้าแผง นะฮะยกไปวางไว้หน้าร้านจากนั้นคนร้ายก็ขนขึ้นรถเลยนะ ตังค์ยังไม่จ่ายขนขึ้นรถเลยค่ะ อืม
ส่วนเธอเนี่ยหันมาเขียนใบเสร็จเมื่อกี้ที่ดอมคิดคำนวณในใจ รวมไปเกือบหมื่นจริงๆ แปดพันหกร้อย
โอ้โห แปดพันหกร้อยคุณผู้ชมคนร้ายพยายามบ่ายเบียงเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเบิกเงินตรงนี้ก่อนนะเนี่ยตรงตรงวัดใหญ่เนี่ยเดี๋ยวไปเบิกเงินมาให้เธอไม่ยอม อ๋อ
แต่เอาไข่ไปแล้วใช่ไหม ไข่ขึ้นรถแล้วไง ชั้นเชิงมันเยอะ
อ่าเธอเดินตาม เธอเดินตามแต่จังหวะไหนไม่รู้ ค่ะ
เธอเผลอไอ้คนร้ายกลับมาสตาร์ทรถขับหนีไปอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมครับแปด
พันหกปิวไปแล้วบินไปนู่นนั่นบินบิน

หลังเกิดเหตุเธอ ไปแจ้ง ความที่สภ.แสบมากห้วยใหญ่วิงวอนตำรวจเลย
เร่งจับหน่อยคนร้ายเธอเดือดร้อนมาก
ไอ้เงินลงทุนไปกู้เขามาด้วย
โอ้โห เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่ง

นี่ครับตำรวจห้วยใหญ่เข้าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

แจ้งเบาะแสช่วยเธอหน่อย

ไม่ใช่เบอร์มือถือเดี๋ยวจะหาว่าเลขไม่ครบ

สภห้วยใหญ่ที่ชนบุรีนะคะ ครับ
ใช้บริการที่นี่บ่อยตำรวจทำงานดี